คุณผู้ชมดูต่อเนื่องเลยเหมือนกันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วรถคันหนึ่งเป็นรถกระบะนะเขาจะจะหักหลบกระบะที่หักมานะ
แล้วปรากฏว่ารถคันนี้พุ่งไปตรงเกาะกลางอะค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เสาไฟทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถฝั่งเลนตรงข้ามลองดูค่ะ
เห็นหลายมุมมากจริงคุณผู้ชมคะเนี่ยกล้องวงจรปิดปิดด้วยกล้องหน้ารถด้วย
กระบะคันสีดำเนี่ยเขาหลบคันขาวมุมนี้ค่ะจะเห็นเลยว่ามันเฉียวแล้วก็แบบ
เสยเกาะกลางแล้วก็นู่นไปโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์เต็ม
มอเตอร์ไซค์กลิ้งแล้วนิ่งอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวดูนะสภาพความเสียหายของรถคันที่ติดกล้องน่ะ
รถกระบะดำไปจอดอัดอยู่ตรงหน้าเต็นต์รถนะคะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่โอ้โหดูสิสภาพ
หนึ่ง สอง สามนี่สามคันนะฝั่งนี้นะแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกสี่ถูกไหม
ส่วนกระบะคันขาวที่เป็นต้นเรื่องเลยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วนี่ไอ้ศูนย์ตรงนี้อะไรบ้านเต็นต์รถเนี่ยพังเสียหายเหมือนกัน
ใช่ดูล้อสิบิดเบี้ยวแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะคะ
แล้วเกิดขึ้นตรงทางหลวงสายสามสองสามค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีขาออกตัวเมือง
แล้วนี่หน้าเต็นต์รถมือสองโอ้โหซากรถคุณผู้ชม
ดูแขนพี่คนนี้ คือแขนตรงปลายนั้นหักเลยนะคุณ
กระดูกแขนท่อนปลายอะ ขาเขอท้องเทิงเลือดออกหมดฮะ
ใช่ค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะขาขวาก็หักด้วย
คนที่อาการสาหัสคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ที่
เห็นว่ากลิ้งแล้วก็มานิ่งอยู่กลางถนนใน
วโรดมเปรมปรีอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหาเสนาก่อนเลย
แล้วดูสภาพกันชนหน้าฉีกโอ้โหสารพระภูมิเมื่อกี้ก็โดน

คนที่ขับกระบะสีดำคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะ
ชื่อว่าพี่มงคลชัยบรรทัศน์พันธ์เล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังจะไปฝึกงานแถวแยกแก่งเซียน
ก็ขับมาเลนขวาอยู่ดีคนนี้ค่ะคนนี้
แล้วจู่กระบะคันขาวเขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
คือพอเขาหักขวา ผมเองก็ต้องหักขวาแบบนี้
น่าจะลักษณะเหมือนกระบะขาวจะกลับรถอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
ใช่แล้วทีนี้ตอนที่เขาหักขวาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
ไปชนกับเกาะกลางตรงจุด กลับรถครับ
ชนกับเสาไฟแล้วก็พุ่งข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่ง
ชนกระบะที่จอดอยู่หน้าเต็นต์รถมือสอง
ตัวเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าอะงั้นคุณมงคลชัย
เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยว่าเป็นยังไง ครับ
เป่าปูดไปขึ้นเกินห้าสิบไหม
ไม่เกินนะไม่เกินศูนย์เลยแหละคุณผู้ชม
แปลว่าเขาไม่ได้ดื่มมาไม่ได้เมาไม่ได้มีแอลกอฮอลอยู่ในร่างกาย
แต่ทีนี้หลังจากนี้เดี๋ยวต้องตามกระบะคันขาว
คันต้นเรื่องเนี่ยเพราะว่าหายไปไหนแล้ว
คุณดูข่าวเที่ยงอยู่ไหมคุณรู้ไหมว่าคุณคือต้นเหตุ
ของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเรียกมา
แล้วก็ต้องมาคุยเรื่องค่าเสียหายต่อไปด้วยนะคะ
ยับเลยนะหลายคัน รถสามคันเสาไฟอีกอะ